คุณผู้ชมคะที่กำแพงเพชรค่ะมีตำรวจเขาจัดงานวันเกิด
แล้วก็จัดงานวันเกิดกลางทุ่งนาเลยนะคะก็จะมีญาติมีเพื่อนอะไรแบบเนี้ย
จังหวะที่กำลังจะเป่าเค้กวันเกิดเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย
แต่สิ่งที่มันถ่ายติดมาเนี่ยมันเห็นเป็นหน้าคน
แล้วมีแต่หน้ามีแต่หัวไม่มีตัวแล้วหน้าใครก็ไม่รู้
ครับไม่ใช่เพื่อนเขาไม่ใช่ญาติเขาไม่ใช่คนที่ไปงานวันเกิดเขาอะ
คุณผู้ชมลองดูภาพดูนิดนึงค่ะ ร่ำรวยอนาคตที่สดใสทุกคน
อ้าวแม่เป่าอีกทีนึง เอา ไกลเกินแล้ว
ใช่ โย ใช่โย ใช่โย
อันนี้คือตอนจัดงานวันเกิดนะแล้วสิ่งที่มันถ่ายติดมาคือ
ในวงกลมสีแดงอะ แล้วมีแต่หน้าแบบเหมือนเป็นหัวลอยมาอย่างเงี้ย เฮ้ย
เนี่ย ร้อยตำรวจตรีเอพยันกีตารองสารวัตรป้องกันปราบรามสภ.เมืองกำแพงเพชร
จัดงานวันเกิดให้กับคนในครอบครัวที่โครงการโคกหนองนาทุ่งตาพุกโมเดล
ที่หมู่สี่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ว่าเอ๊ะเป็นการถ่ายภาพแล้วมันติดวิญญาณอะไรหรือเปล่า ทีมข่าวก็เลยคุยกับร้อยตำรวจตรีเอพยันนะคะเขาบอกว่าออกเวรตอนสี่ทุ่มคืนวันที่สองมกราคม อืม
อยู่ท้ายหมู่บ้านแล้วก็เชิญคุณแม่มาอวยพรด้วย
สิ่งที่เห็นเป็นหน้าของผู้ชายโบราณ
ยืนยันว่าไม่ใช่ภาพซ้อน
ยืนยันว่าไม่ใช่เงาสะท้อนหน้าของคนที่ไปร่วมงาน

ไม่มีเพื่อนเขาหน้าตาแบบนี้ไม่มีญาติที่หน้าตาแบบนี้
แล้วหน้ากับทรงผมคล้ายคนสมัยโบราณ อืม
ตรงนี้เคยเป็นเส้นทางอพยพลี้ภัยศึกสงครามของคนไทยในสมัยโบราณด้วย
เป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อปู่เสือที่ชาวบ้านเคารพสักการะด้วย
เขาก็เลยเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเรื่องแบบหลอนอะไรหรือเปล่า
ก็ตอนที่ช่วงที่ท่านกำลังเป่าเนี่ยก็ปรากฏว่าภาพที่ปรากฏขึ้นนี้ตรงนั้นนะครับ
ก็ปรากฏขึ้นมา โดยมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะครับ เป็นสิ่งที่แปลกมาก
ไม่ใช่เป็นเป็นภาพสะท้อนของทีมงานไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีหน้าตาแบบนี้ในทีมงานหรือว่าลูกน้องของผม
ไม่มีอยู่ในทีมงานนั้นเลย ส่วนวันนี้นะคะก็มีลมพัดกระหน่ำในโครงการ
แล้วลมก็มาจากทางศาลเจ้าพ่อปู่เสือพัดเอาก้อนฟางที่วางตั้งเอาไว้
ที่เขาเอาไว้ประชาสัมพันธ์ตรงนี้ เหมือนกับพังเสียหาย เท่านั้นแหละ
ร้อยตำรวจรีเอพยันบอกว่าอุ๊ยนี่ไงนอกจากถ่ายรูปติดภาพผู้ชายโบราณมาแล้วเนี่ย
ยังเกิดสิ่งที่แบบเหมือนกับเป็นความลี้ลับอะไรหรือเปล่า
เพราะว่ายังไม่ได้ทำพิธีขอขมาติดเวรยามในช่วงปีใหม่
ไหนจะมีภาพนี้ไหนจะเนี่ยลมพัดมาจากศาล

โอ้ทีนี้ค่ะ เราก็ต้องพยายามหาคำตอบให้คุณผู้ชมเนาะ

หรือเป็นเพราะไอ้ถ่ายภาพมือถือภาพซ้อนหรืออะไรหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราคุยกับคุณออสบัณฑิตทองดีผู้กำกับและนักเขียนบทภาพยนตร์ชื่อดัง
ก็มองว่าการถ่ายภาพในแสงน้อยชัตเตอร์สปีดจะช้าลง
ภาพคนเคลื่อนไหวที่ถ่ายออกมามันจะไหวหรือมันจะเบลอ
ไม่น่าจะเป็นการหายติดวิญญาณอะไรก็น่าจะเป็นคนในนั้นแหละ

มองว่ามันมันคล้ายๆกับภาพของภาพความภาพไหวฮะ
คือเวลาที่เราเราถ่ายภาพอะไรก็ตาม

Shutter speed มันจะทำงานแบบทำงานอัตโนมัติใช่ไหม
ครับก็คือถ้าแสงน้อย shutter speed มันก็จะจะจะจะช้าลง
ลักษณะของภาพเนี้ยมันเหมือนมันเหมือนกับแสงน้อยแล้วก็กล้องกล้องโทรศัพท์ถ่าย

มันก็เลยเบลอพอเบลอมันก็จะเหมือนกับเอ่อเหมือนกับโปร่งแสงอะฮะแต่ว่าหัวอาจจะไม่ได้

มันก็เลยทำให้ ภาพนี้เหมือนเหมือนเหมือนเป็นภาพของของภาพไหวมากกว่า
แล้วก็ตัวตัวตัวคนที่ถ่ายติดเนี่ยก็ดูเหมือนเหมือนเหมือนข้าราชการอะ
ที่ตัดผมเกรียนธรรมดานะครับ
ก็หน้าร้อยตำรวจรีเอพยันเองนั่นแหละ

ก็เหมือนกันจะตายลองดูดีสิเหมือนไหม
คุณผู้ชมบอกมาเราไปถามพิธีกรรายการแบร์ไต

นี่พิธีกรรายการแบร์ไตนะคะคุณแพนสรุตเตตระกูล

มาช่วยประมวลผลให้ได้ภาพที่มันคมชัด

ส่วนภาพที่เห็นภาพขวามือนี้มันคืออะไรลองฟังดูค่ะ
อยากให้ดูทางด้านขวาของผู้ชายที่ใส่แว่นอยู่นิดนึงครับ
ก็จะมีเงาขึ้นมานิดนึงใช่ไหมครับ
ซึ่งเงานั้นเนี่ยแพนพิจารณานะครับว่า
คิดว่าน่าจะเป็นคนที่ถ่ายเนี่ยเขามีการขยับกล้องไปขยับกล้องมา

แบบว่า เวลาที่เรากดชัตเตอร์เนี่ยเอ่อ
มือถือบางยี่ห้อนะครับก็จะมีการถ่ายรูปก่อนที่เราจะกด

ไม่ได้หมายความว่าเรายกขึ้นมาปุ๊บเรากด

อาจจะถ่ายก่อนถ่ายหลังอันนี้ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อเหมือนเดิมครับ
ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากแสงเทียนข้างล่างนะครับ
แล้วก็เงาด้านขวาที่มันบอกไปว่ามีการขยับกล้องตลอดเวลานะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ถ่ายเนี่ยไม่ได้ตั้งกล้องอยู่นิ่งๆแน่นอน
พอกล้องไม่ได้อยู่นิ่งนะครับ แล้วขยับไปขยับมาเนี่ย
การประมวลผลของรูปหลายๆรูปเนี่ยก็ทำได้ยากมากขึ้นครับ

อาจจะมีคนมาเพิ่มอยู่ตรงนี้ คนเพิ่มอยู่ตรงนั้นนะครับ
นี่ค่ะก็เป็นคำตอบทางเทคนิค

จังหวะเขาหันใช่ไหมแล้วก็เอียงอะไรอย่างนี้
ก็เป็นเรื่องความเชื่อความสบายใจของตัวเอง
แต่เราก็หาคำตอบมาให้ในเชิงเทคนิคเชิงวิทยาศาสตร์นะคะ

แต่กองฟางที่ปลิวไปนี่เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน